คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็ค่อนข้างจะเป็นอุบัติเหตุรุนแรงเหมือนกัน
รถกระบะก็เสียหลักพุ่งข้ามร่องกลางถนน
ที่มีเสียปั๊มน้ำมันเป็นคนขับ
แล้วก็มีภรรยานั่งมาข้างนะฮะ
ก็คือเสียปั๊มน้ำมันกับภรรยา
ส่วนรถกระบะเนี่ยมีคนตายไปหนึ่งก็คือคนขับรถกระบะ
ทีนี้มีคนเจ็บอีกหลายคน
เพราะรถกระบะเนี่ยเทกระจาดเลยคุณนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มปตทบ้านจันท
ถนนมิตรภาพอุดรธานีขอนแก่นขาออกตัวเมืองอุดรธานีนะครับ
ทะเบียนบ่อใบไม้มมห้าศูนย์แปดหนึ่งอุดรธานี
คละครสี่สองสามสามกรุงเทพมนคร
ทั้งสองคันนะคุณนะพังยับเยินเลยนะครับ
ในรถกระบะนะฮะมีผู้ติดอยู่ภายในรถสองคน
เป็นหญิงหนึ่งคนชายหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำผู้บาดเจ็บออกมานะครับ

ส่วนผู้หญิงที่มาด้วยกันนั้นเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ก็คือนายอดีศรสุขรมอายุห้าสิบปี
ก็เสียปั๊มน้ำมันแล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมหลายแห่ง

ส่วนนางเบนจาพรสุขรมอายุ สี่สิบเก้า ปีภรรยา

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ

ทราบว่านายอดีศรและนางเบนจพร

ได้ขับรถมาดูธุรกิจปั๊มน้ำมัน
ที่บ้านแม่ที่ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี
และกำลังจะขับกลับบ้านที่อำเภอกุมภาวะปี
ส่วนรถกระบะนะฮะตรวจพบอุปกรณ์ก่อสร้างจำนวนมากอยู่หลังกระบะ
ก็คาดว่าคนที่มากับรถคันนี้
ก็จะเป็นกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างกลุ่มช่าง
ซึ่งหลังเสร็จงานแล้วก็ขับรถเข้าตัวเมืองด้วยความเร็วสูงนะครับ
กระทั่งรถกระบะนั้นเสียหลักพุ่งลงไปร่องกลางถนน
แล้วก็ข้ามไปชนปอสที่ขับสวนมา
ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ก็ตอนแรกนะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะ
พบคนตายหนึ่งแล้วใช่ไหมจากรถกระบะ
คนเจ็บอีกหนึ่งส่งโรงพยาบาล
ส่วนปอสคนเจ็บสองนะครับก็ส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน

คนที่มากับรถกระบะหายไปหนึ่ง
เพราะอะไรรู้ไหมฮะคือคนเจ็บเนี่ย
ผู้หญิงคนเจ็บที่นั่งรถกระบะมาเนี่ยครับ
ที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลก็ยังสามารถพูดได้อยู่นะฮะ
ก็ได้มีการสอบถามพูดคุยกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ปรากฏว่ารถกระบะจริงไม่ได้มาแค่สองคน
มากันสามคนนะฮะ

ทีนี้ครับก็ต้องมีการแจ้งกู้ภัย
ให้มาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุกันอีกครั้งหนึ่ง

กู้ภัยมาตรวจสอบสถานที่
แล้วก็มาพบศพของผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ในคลองหน้าปตทบ้านจันทร์ถนนมิตรภาพ
ขาออกตัวเมืองอุดรธานีจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
สรุปแล้วศพนี้เป็นศพของผู้โดยสาร
ที่นั่งมากับรถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์คันที่เสียหลัก
เหินข้ามร่องกลางถนนไปชนกับรถปอส

แล้วคุณใช้เวลาในการค้นหาศพอยู่ในน้ำ

ครึ่งชั่วโมงจนพบศพของนายสุนทรมหาราชอายุยี่สิบแปดปี
อยู่ในคลองอยู่ในน้ำหน้าปั๊มนี่แหละครับ

โดยมีนายเมืองพฤกรุ่งโรศอายุสามสิบเก้าปีญาติผู้ตายเนี่ย

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายก็คือนายสุนทร
มารับเหมาก่อสร้างบ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
เพื่อนที่อุดรธานีได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้ว

แล้วก็พักอาศัยอยู่ในบ้านเซที่ตำบลหนองขอนกว้าง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
คือรถคันนี้กำลังจะขนคนงานกลับบ้านแล้วนะฮะ

แล้วก็แนวทางในการสืบสวนสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
คนขับรถพลิกอัพมีเรื่องทะเลาะกับภรรยาที่นั่งมาด้วยกัน
หลังเลิกงานก็ขับรถจะมาส่ง ช่าง
ก็คือนายสุนทรที่กลายเป็นศพเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คนงานกลับบ้านพักแล้วก็จะไปส่งภรรยากลับบ้านที่ต่างจังหวัด

ทีนี้ฮะกลายเป็นว่าเจออีกหนึ่งศพนะ
กลายเป็นฝั่งรถกระบะเนี่ยตายสองตายสองนะครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะครับ
ก็ตอนนี้ตรวจสอบเก็บหลักฐานทั้งหมดเลยนะครับ
เพื่อที่จะว่ากันไปตามคดีต่อไปนะฮะ